กลับมาในช่วงนี้น้องใบตองยังย่อไม่หยุด
นะครับ เราต้องฝึกข้อเข่าค่ะเผื่อมันจะไม่กรึบกรับ เอานี่เมื่อกี้ผมได้ยิน
เสียงกระดูกคุณใช่ไหม เสียงหายใจหรือเปล่า
มาในช่วงนี้เรื่องราวของของกินเนี่ยรออยู่แล้ว
โอ้โหเยอะมากล้างท้องมาแล้วค่ะเมื่อสักครู่นี้
โดยเฉพาะเรื่องราวของร้านนี้ครับจะพาไปที่จังหวัดอ่างทองกันก่อน
ไปดูนี่ข้าวต้มแบบครบเครื่อง

ร้านนี้เขาบอกว่าใส่เต็มจนหม้อแทบแตกเลยครับ

ที่เห็น วางเรียงรายอยู่ใน เครื่อง เครื่องเยอะ มาก

หมูยอหมูเด้งลูกชิ้นเนื้อปลาไส้กรอกปูอัดปลาหมึกและกุ้ง

แล้วก็ไม่ได้มีแค่นี้มีอีกหลายชนิด
รวมแล้วทั้งหมดสิบเจ็ดอย่างเป็นเครื่องนะครับที่จะใส่ลงไปในข้าวต้ม
โอ้โหเขาบอกว่าเป็นข้าวต้มที่ใส่ลงไปในหม้อดินสูตรพิเศษ
ของร้านครัวการดาในตำบลป่าโมกอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองครับ
ทีร้านนี้รับจัดโต๊ะจีนนะแล้วก็จิ้มจุ่มออกงาน
ไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานบุญหรือว่างานสังสรรค์
ร้านครัวการดาเนี่ยเขารับจัดทั่วประเทศ ค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานจัดโต๊ะจีนไง
ก็เลยเปิดร้านขายข้าวต้มหม้อดินสุดพิเศษแทนไปก่อน
โดยจะใส่เครื่องเคียงลงไปในหม้อดินกว่า สิบเจ็ด ชนิดครับ
ติดคิดราคาขายให้กับลูกค้าเพียงแค่หม้อละ สามสิบ บาทเท่านั้น
เครื่องเคียงเยอะขนาดนี้เนี่ยนะคะคุณ
ดูดิอัดลงไปหม้อแทบแตกสามสิบบาท

ด้านเจ้าของร้านครัวการดานะครับคุณกุศุมาขันพิทักษ์เล่าว่า

เอาไว้รองรับลูกค้าในช่วงห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มนะครับ
โดยเฉพาะเมนูข้าวต้มหม้อดินครบเครื่องสูตรพิเศษ
ถือว่าเป็นเมนูแนะนำของทางร้านขายดิบขายดีครับ

และทางร้านต้องการช่วยคนที่มีรายได้น้อย
ให้ได้รับประทานอาหารที่มีปริมาณมากแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ
ไส้กรอกลูกชิ้น

ไปบอกแค่ว่าข้าวต้มหม้อดินเขาจัดมาให้เลย
เยอะมากเครื่องเยอะมากจริง
ใครอยู่จังหวัดอ่างทองไปลองลิ้มชิมรสกันดู

ในราคาประหยัด สามสิบ บาท

ข่าวต่อไปยังพาไปทานกันอยู่แต่ขึ้นเหนือไปอีกนิด
เขยิบกันขึ้นไปที่จังหวัดเชียงรายค่ะคุณค่ะ
ไปดูร้านน้ำเงี้ยวร้านนี้
เขาบอกว่านุ่มเนี่ยเต็มร้านเลย

น้ำเงี้ยวเนอะ นี่ ใช่
นี่เขาบอกว่านุ่มเต็มร้านเพราะว่าติดใจในรสชาติ
แล้วก็ติดใจในความสวยของแม่ค้านั่นเอง อ๋อ
นี่แหละค่ะนางสาวจินกัญญาเขื่อนเพชรหรือว่าน้องรถจิ๊บแม็กซิมปี สองพัน
ชื่อแบบนี้นี่แสดงว่า
รถจิ๊บแต่ไม่จิ๊บนะจ๊ะ

ใช่นะคะหน้าตาสวยเลยทีเดียวนะคะอายุ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้น
แม่ค้าขายน้ำเงี้ยวร้านนี้นี่แหละอยู่ที่เทศบาลนครเชียงราย
กำลังเดินเสิร์ฟแล้วก็ขายน้ำเงี้ยวที่มีลูกค้านั่งรอในร้านเป็นจำนวนมาก
โดยร้านนี้เนี่ยมีสโลแกนว่ามากินน้ำเงี้ยวนะจะล้ำลำ

โอ้โหเสียงหวานแน่เลยแม่ค้าเนี่ยนะ
เขาบอกคนเหนือเขาจะพูดเพราะเสียงหวานอยู่แล้ว

เจ้าตัวบอกว่าสาเหตุที่กลับบ้านไปขายน้ำเงี้ยวนะครับ
เพราะว่าเป็นอาชีพสุจริตแล้วก็สร้างรายได้วันละ สองพันถึงห้าพัน บาทเลย
บางวันเขาบอกว่าขายน้ำเงี้ยวได้มากกว่าทำงานเป็นพริตตี้ขายสินค้าอีกนะคะ

ใช่แล้ว โดยจุดเด่นของร้านเนี่ยจะใช้น้ำซุปที่ปรุงจากน้ำต้มกระดูกหมู
และพริกสูตรเด็ดที่ได้มาจากผู้เป็นแม่นั่นเองค่ะ
ส่วนราคาน้ำเงี้ยวหมูหม้อดินเส้นขนมจีนเส้นใหญ่ธรรมดาเนี่ยจะขายในราคาถ้วยละ สามสิบห้า บาทนะคะ
พิเศษถ้วยละสี่สิบบาท
และหากเป็นน้ำเงี้ยวหม้อดินธรรมดาขายหม้อละ สี่สิบ บาท
และถ้าเกิดเป็นพิเศษจะขายเพียง สี่สิบห้า บาทเท่านั้น
โอ้โหเพราะฉะนั้นแนะนำไปต้องสั่งพิเศษ
ถูกต้องแล้ว นี่ไงพิเศษโอ้โหกินกันให้ลืมไปเลยค่ะคุณค่ะ
อร่อยแน่นอนนะคะเจ้าตัวบอกว่า
นอกจากจะได้กลับไปทำงานที่บ้านแล้วเนี่ย

หรือว่าทำงานที่ต้องแต่งตัวค่อนข้างวาบวิวอีกแล้ว
ก็เลยหันมาทำอาชีพนี้

ไปอุดหนุนกันได้ร้านนี้ ทานแล้วเนี่ยอิ่มทั้งพุง อิ่มทั้งใจ อา สวย ค่ะ อิ่มทั้งตา
สบายเลยทีนี้กลับบ้านสบาย
เดี๋ยวจะพาไปอีกร้านหนึ่งในช่วงของตลอดกิน

ไปนี่เลยคุณผู้ชมครับร้านนี้ชื่อว่าร้านอย่าลืมฉัน

ไม่ใช่ไม่เกี่ยว แต่ร้านนี้ ทานแล้วเนี่ยไม่มีทางลืมเลยเพราะว่าอร่อยมาก เนาะ อ๋อ ค่ะ

ไปดูกันเลยครับกับในช่วงของตลอดกินครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่แถวอังรีดูนังนะครับก็บริเวณสามย่านนั่นแหละครับ
วันนี้จะพาไปร้านร้านหนึ่งที่มีชื่อว่าร้านอย่าลืมฉันครับ
ร้านนี้เนี่ยเหมาะมากนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบอาหารรสเผ็ดรสจัดจ้านครับ
เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าร้านนี้เป็นอย่างไรและผมจะไปด้วยเจ้ารถคู่ใจคันนี้ครับ
คุณผู้ชมครับตลอดกินเดินทางมาถึงแล้วนะครับในซอยจุฬาห้าสิบกลับมาถึงร้านอย่าลืมชั้น
แค่ชื่อร้านก็ลืมไม่ลงแล้วนะครับไปดูกันหน่อยว่าเมนูของเขาแต่ละอย่างนี่เป็นอย่างไร
เขาบอกว่าถ้าได้ลองชิมแล้วเนี่ยลืมไม่ลงตามชื่อร้านอย่างแน่

เอาละครับถึงแล้วร้านอย่าลืมฉันเข้าไปเลยครับ
เมลิฟีตำนู่ที่หลังมต่อนะครับ
เป็นไหว่ข้าแล้วนะครับ

เอาละครับ

คือเราจะเน้นไปทางอาหารของทางภาคตะวันออก
คือจันทบุรีตราดอะไรพวกเนี้ยครับ ครับ
ก็วัตถุดิบที่ได้ส่วนใหญ่ก็จะมาจากทางนู้น
เป็นเป็นอาหารไทยรสจัด อาหารพื้นบ้านไทยๆอย่างเงี้ยนะครับรครับ

เอาเป็นแสบไข่ก่อนเลยดีกว่า
ฟังแล้วมัน แสบเลยไหมครับ

เอา เป็น ตัวกั้งดีไหมครับ อ่า อะไรเอ่ย

อีกหนึ่งเมนูที่ร้านนี้ขายดีมาก

นี่เลย อะ ให้ดูหน่อยนี่เมนูนี้ ไปนี่ทีเด็ดเลยครับ อันนี้ ครับผม

เดี๋ยวมาดูเมนูไฮไลท์กันบ้าง เจ้า นี่เลย อ่า โคตรเซียนครับ มันเป็นมาม่าหม้อไฟ
พร้อมแล้วพี่ปรุงได้เลยครับ พี่บ๊อบบี้ครับ ครับ อ่าครับผม ก่อนอื่นเราพอมันเดือดปุ๊บ เราตีไข่ก่อนเลยครับ
ร้านนี้อย่าลืมฉัน ช่วยบอกหน่อยว่าเปิดกี่โมงวันไหนบ้างแล้วก็จุดสังเกต
เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าถึง สามทุ่ม หยุดวันจันทร์หนึ่งวัน
โมงเช้าถึง สามทุ่ม หยุดวันเดียวก็คือ วันจันทร์นะถึง สามทุ่มหยุด วันจันทร์หนึ่งวัน ครับผม
จุฬาซอย ห้าสิบ ครับผม หาไม่ยากครับ ทานเผ็ดเผ็ดร้อนๆอย่างนี้เสร็จแล้ว จุฬา ซอยห้าสิบ หาไม่ยากคุณผู้ชม ที่นี่ ครับ
ลองชิมน้ำหวานๆหน่อยดีกว่าครับ ลืมไม่ ได้เลย ครับผม ลืมไม่ได้เลยคุณผู้ชมครับโอ้โหนี่ มาวางไว้แล้ว
เริ่มจะละลายแล้วด้วย เม็ดเบอร์รี่ นะครับ อ่า มันเป็นเม็ดเบอร์รี่เรา ไปแช่ แข็งทำเป็นน้ำแข็ง นะครับ
แล้วก็ทานคู่กับน้ำเบอร์รี่เบอร์รี่มันจะออก เปรี้ยวๆหวานๆ ครับผม อ๋อ เดี๋ยวทำให้ดู นี่
คุณผู้ชมครับตลอดกินมาถึงนี่แล้วคุณผู้ชมล่ะมาแล้วหรือยังนะครับ
เป็นอะไร เอาแต่ไม่เป็นไรวันหลังเดี๋ยวพาไป ไม่ได้ไป เสี ยใจ
แล้ว ก็ ร้านนี้ไปไปไป ได้ไปได้ร้านนี้ไม่ใกล้ไม่ไกลคุณผู้ชมครับ จะ ไปร้านนี้ ไปยัง ไง ค่ะ
ซอยจุฬาห้าสิบหาไม่ยาก และถ้าไปไม่ถูกจริงๆก็โทรไปสอบถามกันได้ อยู่ในกรุงเทพนี่
เดี๋ยวย้ำเบอร์โทรกันหน่อยก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สอง หนึ่ง ห้า โทรไปสอบถามกันก่อนได้ อะ
เดี๋ยวพักเบรกสักครู่แล้วกัน ไปดื่มน้ำดื่มท่าเพราะยังเหลืออีกเบรกนึง โอเค หิว
เบรกหน้ายังมีเรื่องที่น่าสนใจเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ